อารมณ์ดีติช่ากันติชาเจอทีไรสัมภาษณ์ทีไรนักข่าวเหนื่อยมาก

ไปจะเอกันมาใช่ไหมกับน้องติช่าในกองละครเรื่องใหม่มาคราวนี้คุณผู้ชมค่ะขยี้ตารัวเลย
พลิกคาแรคเตอร์จากลุคนางแบบสุดมั่นนี่เป็นไงเป็นสาวออฟฟิศจ้า
สาวออฟฟิศแบบธรรมดาธรรมดาไม่ใช่คุณผู้ชมดูเสื้อผ้าที่ติช่าใส่มาก่อน
เจ้าตัวบอกว่าเอาจริงพี่หนูเซอร์ไพรส์ตัวเองเหมือนกันนะ
ไม่คิดว่าเราจะแบบสงบเสงี่ยมเจียมตัวมาเล่นบทนี้ได้
ติช่ามีเรื่องที่ติดค้างในใจเล่าให้พี่แจ๊กกะรีนฟังมาด้วยคุณผู้ชม
เห็นว่าเรื่องของเรื่องพี่แจ๊คถามเขาใช่ไหมล่ะ
ว่าปีนี้มีคิวไปเดินแบบแฟชั่นวีคหรือเปล่า
ช่วงนี้มันมีแบงคอกแฟชั่นวีคงานเดินแบบกรุงเทพเยอะมาก
หลังจากที่ประกาศไปว่าติช่าจะกลับมาทวงบันลังเจ้าแม่แคทวอล์ก

แล้วไหนงานแฟชั่นวีคระดับประเทศไม่เห็นมีติช่าเลย
ติช่าบอกว่าบอกชัดเลยนะพี่
หนูยังไม่มีใครติดต่อคอนเฟิร์มว่าคอนเฟิร์มเลย

สงสัยดวงเธอจะหันมาเหมาะกับทางการแสดงแบบเป็นดาราสาวแล้วหรือเปล่า
มันยังไงกันแน่ไปฟังสาวติช่าแม่สาวออฟฟิศธรรมดาธรรมดากันหน่อยจ้า
ใช่คนอื่นเขาก็รู้ สงสัยได้เป็นดาราแหละ แล้ว
ใช่เรื่องเดินแบบใช่แบบความสามารถขนาดนี้

ปีนี้เขาคิดไว้ตั้งแต่ปีก่อนเพราะอย่างนี้นี่เอง

หนูยังไม่ได้บอกตรงนั้นว่าหนูอยากเป็นนางแบบ
ก็เลยแบบยังไม่ทันปีหน้าได้เดินแน่นอนค่ะรอดูค่ะปีนี้ให้สัมภาษณ์เยอะไงว่าอยากเป็น ดารา เอองานเดินแบบก็เลยอัพพร่องๆไปบ้างเดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่ติชาอ่าสรุป ค่ะ ใช่ เออ ค่ะ